ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของอีกคนนึง
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยสามสิบล้าน
ก็คือประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนั่นเองนะคะ
คือทางด้านคุณอัชริยะอยู่ฝากฝั่งทางหมวดจรูนตลอด

ล่าสุดมีการที่จะไปยื่นหลักฐานให้กับตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีกับฟ้าและผู้หญิงอีกหนึ่งคน

แล้วก็โชว์ภาพของผู้หญิงคนนึง
เป็นภาพเปลือยภาพอนาจารย์นะคะ

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก็บอกว่าได้นำหลักฐานมามอบให้กับ
ทางตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท ที่
หลักฐานที่เอามามอบให้เป็นคลิป
จากการถ่ายทอดผ่านยูทูป
ของนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้า

นางปรวิสารุ่งเรืองวิโรธ
เป็นภรรยาของนักร้องสอนสอนศักดิ์สวนแก้ว

ได้ร่วมกันแพร่ภาพของผู้หญิงคนนึง
เปลือยกายผ่านทางโทรศัพท์มือถือ
ต่อผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสด

ด้านตำรวจปอทหลังจากที่ได้รับแจ้งความแล้ว
ก็ได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายเรียกบุคคลในคลิปทั้งสองคน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาความผิดพรบคอมในข้อหาการนำเข้าสื่อลามก
อนาจารย์แล้วก็จะมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ